กรรมที่ดูแล้วขนหัวลุกอยู่เหมือนกันของชาวไทยเชื้อสายเขมรกับพิธีมะมวดครับ
เอาจริงเราก็เล่าถึงพิธีมะมวดเยอะอยู่นะหลายที่หลายจังหวัดส่วนที่นี่นะครับคุณผู้ชมที่ค่ะ

แน่นอนฮะพิธีมะมวดแบบนี้ถ้าเราพูดแล้วเนี่ยแล้วคนที่ฟังเราอยู่ดูเราอยู่เป็นชาวอีสานใต้นึกออก
หมู่หนึ่งตำบลชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ทำแบบนี้นะครับในพิธีเนี่ยชาวบ้านเขาจะเตรียมปรำพิธีเอาไว้
ก่อนถึงพิธีเนี่ยเหล่าบรรดาร่างทรงหรือที่เขาเรียกว่าแม่มดเนี่ย
ก็จะมารวมตัวรวมตัวกันทำพิธีเพื่อเข้าทรง
ด้วยการรำรอบตรงบริเวณเสากลางลานพิธี
แล้วก็จะมีเครื่องเส้นไหว้เหมือนเป็นการรำบูชาไง
และที่สำคัญต้องมีอะไรเพลง
เพลงบรรเลงเป็นทำนองศรีสะเกษโบราณประกอบไปด้วย ในทุกๆช่วงของการทำพิธี ค่ะ
คุณผู้ชมจะได้ยินได้ฟังอยู่นะช่วงแรกที่เราปล่อยคลิปให้ได้ดูกันนะเนาะ
ก็จะเป็นในลักษณะทำนองแบบนี้ช่วงเข้าแล้วเข้าพิธีแล้ว
ร่างทรงมานั่งนะเขาจะนำผ้าขาวมาคลุมตัว
แล้วถือขันกันคนละใบเพื่อนั่งเข้าทรงแต่ละคนอาการประหลาด
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมตัวสั่นมั่งเหมือนใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาแฝงร่างมาทำให้มีอาการลักษณะในแบบนี้
ชาวบ้านที่ทำพิธีนี้นะเขาบอกว่าบางพื้นที่อย่างที่นี่เนี่ย
ทำยันเช้า ยาวไปขนาดนั้นเลย โอ้ เออ
พรมน้ำมนต์ให้กับผู้เข้าร่วมพิธีเพื่ออะไร
พูดตรงนะมันก็เหมือนกับเป็นการปะพรมน้ำมนต์
แล้วก็ให้คนเท่าคนแก่มาอวยพรคนในหมู่บ้านนั่นเอง

พิธีกรรมลักษณะแบบนี้บางทีดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกัน
แล้วต้องดูเป็นเรื่องของกุศโลบาย
ในการที่จะรวบรวมคนในหมู่บ้านเนี่ย
และจะได้เห็นหน้าซึ่งกันและกันด้วย
ใครเป็นใครลูกหลานใคร นะจะได้พบจะพบปะรู้จักกันนะคะ ใช่